มาดูอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมอย่าง ดรเอ อ่า ครับ

เขาเรียกว่าเป็นรังเย่าของตัวเอง
แถวบ้านตัวเองก็คือลาดกระบังนั่นเอง
บ้านก็น้ำท่วมเหมือนกัน นี่แหละฮะเป็นอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ดรเอก็ไลฟ์ขณะที่ลงพื้นที่ติดตามน้ำท่วมในหมู่บ้านเคหานครสองเขตลาดกระบัง
ระดับน้ำตอนที่พี่เอ๊ไปเนี่ยสูงประมาณหัวเข่าครับ
ชาวบ้านกว่าหกร้อยครัวเรือนก็ยากลำบากเลยฮะต้องอยู่กับน้ำท่วมขังแบบนี้
สัปดาห์แล้วนะคุณผู้ชมแล้วน้ำมันเริ่มเน่าไงมันอยู่นานมันเน่าแล้ว
กลิ่นเริ่มเหม็น คุณยายท่านหนึ่งครับที่พี่เอไปเจอ
นั่งอยู่บนคันกั้นน้ำหน้าบ้านคุณผู้ชมฮะเป็นกระสอบทรายที่วางเป็นคันกั้นน้ำ
แต่ไอ้คันกั้นน้ำของคุณยายก็เอาไม่อยู่สิน้ำมันทะลักท่วมตัวบ้านแล้ว
แทบจะทุกซอกทุกมุมเลยก็ใช้ชีวิตกลางน้ำแบบนี้มาหลายวันแล้วคุณยายบอก
ระดับน้ำก็ไม่ได้มีทีท่าจะลดลงเลยมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ห้องน้ำบ้านยายเนี่ยมันลาดน้ำไม่ลงแล้วถ่ายของเสียไปเอ้ากดชะโคกไม่ได้
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือยายหน่อย
เร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่ให้หมดก่อนที่จะมีฝนตกลงมาซ้ำอีกครับ
ตอนนี้ในเขตลาดกระบังนะคุณผู้ชมน้ำท่วมตอนนี้
เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหนักกว่าห้าสี่แล้วนะ
หนักกว่ามหาอุทธกภัยแล้วนะ
ระดับน้ำในคลองประเวศบุรีรมสูงกว่าปี ห้าสี่ ถึง สิบ เซนติเมตรแล้ว
ส่วนวิธีการแก้ปัญหานะหรือถ้าเกิดสูบน้ำตอนนี้

ทางออกคือให้น้ำออกทางคลองพระองค์เจ้าครับ
แต่ตอนนี้ให้ระบายน้ำออกทางเจ้าพระยาทางเดียวน้ำก็เลยไปไม่ทัน
จากคลองประเวศไปแม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางมันสามสิบกิโลเมตร
ขณะเดียวกันที่สูบน้ำที่ปลายทางทำงานเพียงครึ่งเดียวครับ
ทำให้น้ำไม่ลดและบริเวณนั้นเป็นคอขวดด้วยนี่พี่เอเขาบอกมา
อีกต้นเหตุอันนี้ตรงกับที่อาจารย์ชาติชาติบอกก็คือ
ขยะนี่แหละฮะมันไปอุดตันท่อระบายน้ำ ค่ะ
อย่างพี่รายเดอร์คนหนึ่งครับเขาขับรถลุยน้ำไปนะ

เข้ามาส่งอาหารให้กับลูกค้าในซอยพระยาสุเรนสิบเก้า
คลองสาวากรุงเทพแต่ไปไม่ถึงปลายทาง
นี่ฮะคนนี้ฮะ รถดับ
รถดับน้ำเข้าไปในเครื่องอะก็ต้องเข็นรถออกมาในจุดที่น้ำไม่ท่วมครับ
โอ้โหไปไม่ถึงปลายทางเลยรอให้น้ำที่เข้าเครื่องยนต์มันแห้งซะก่อน
ระหว่างนั้นก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ

เขาบอกว่าเริ่มต้นลงมือทำสิ่งเล็ก
แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันยิ่งใหญ่

เพราะมันไปกีดขวางช่องทางระบายน้ำครับ
อะดรเอ๊เขาก็ไปดูพื้นที่ของเขา

ราชการกรุงเทพมหานครนะครับ

ชาวบ้านเดือดร้อนจริงเห็นกับตาเลย เขาบอกปิงเยอะมั้ง
อันนี้ก็มาให้ดูแบบว่าคนชาวบ้านเขาลำบากจริงนะแล้วก็ เรียบร้อยฮะ ไม่เหลือครับ สวัสดีจ้าไปทำงานอะไรเนี่ย ไปไหน อ๋อย้ายบ้านหนีละอยู่ไม่ได้ละ ไว้ไว้ไว้ไว้ไว้เรือเรือโอ้โห อ้าวเฮ้ยเรือคว่ำ เรือคว่ำได้ไงเนี่ย
ความเฉยครับคุณผู้ชม คุณชาติชาติสิทธิพันธ์ครับ
โอ้โหเห็นชาวบ้านนั่งเรือออกจะไปทำงาน

นี่แหละครับความเดือดร้อนของชาวบ้าน

ไม่มีใครวางยาท่านย้ำมาสองสามวันแล้วนะ
แล้วก็ไม่โทษใครด้วยท่านบอกโทษตัวท่านนี่แหละนะ
แต่เป็นเพราะฝนมันตกลงมามากด้วยทำให้การระบายน้ำทำได้ยาก
ซึ่งล่าสุดได้มีการวางแผนระบายน้ำโดยให้สูบน้ำลงคลองประเวศบุรีรม
นะครับประเวทบุรีรมนะครับคลองนี้นะฮะมันจะช่วยระบายน้ำได้
ปรากฏว่า ผันออกไปสองทางคือทางแปดริ้วฉะเชิงเทราลงแม่น้ำบางปะกงใช่ไหมหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ออกสู่ทะเลใช่ไหมแล้วอีกทางหนึ่งนะครับก็คือลงคลองพระขนงผันลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่ง ทุกจุด นะ ซึ่งทุก จุดเนี่ย ระดมติด ตั้งเครื่องสูบน้ำ เอาละและนี่คือสถานการณ์ นะ บริเวณ ลาดกระบังซอยสามสิบ หกเนี่ย สแลช
อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของคุณชัดชาติเดี๋ยวก่อนจะไปที่อื่น
อันนี้ยังอยู่ในลาดกระบังใช่ไหม ผมอยากให้คุณผู้ชมฟังวิสัยทัศน์ของอดีตผู้สมัคร ครับ
ขอให้ พร่องน้ำคลองประเวศให้เร็วที่สุดวันนี้แปดสิบเซนมากกว่าที่ ปีห้าสี่
ไปร่วมสิบเซนแล้วครับ ถ้าเกิดน้ำไม่สามารถออกที่พระโขนงที่สถานีสูบน้ำแล้วขึ้นเจ้าพระยาได้
ถึงฝนไม่ตกน้ำก็ไม่ไปไหนครับก็ยังอยู่ตรงนี้
กรุงเทพเป็นเมืองปั๊มต้องปั๊มจากซอยขึ้นถนน นะครับจากถนนขึ้นคลองประเวศแถวๆนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่สูบขึ้นแม่น้ำเจ้าพญากรุงเทพยังไงก็ตายครับ

อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทม ว่าถ้าแก้ปัญหาตอนนี้ต้องแก้ยังไง ค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมนะครับตอนนี้เจ้าพระยาน้ำทะเลหนุนนะครับ
เอาไปดูคุณชัชชาติต่อคุณชัชชาติไปดูการสูบน้ำที่สถานีสูบน้ำพระขนง
เป็นปลายทางของคลองประเวทที่จะออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยานั่นแหละนะครับ
ทุกคนมีสูตรการทำงานคล้ายกันนะครับ
เพราะว่าปัจจัยในกรุงเทพมหานครมันมีเท่านี้แหละฮะนะครับ
ไปมีการติดตั้งปั๊มไฮโดลิกขนาด สามสิบ นิ้วของกรมชลประทาน
สูบน้ำออกสูบน้ำออกนะครับแล้วจะช่วยลดระดับน้ำในคลองให้เร็วที่สุด
เมื่อวานนี้ฝนมาตกมาเติมอีก
การระบายน้ำออกมันไม่ลดลงตามเป้าหมายครับ

คุณชาติชาติยอมรับว่าปีนี้ฝนตกหนักจริง
ความรุนแรงอยู่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร
ธรรมดาเกินเก้าสิบก็จะแย่อยู่แล้ว นะครับซึ่งมากกว่าปีก่อนนะครับ ค่ะ
ที่อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ มิลลิเมตร

ปีนี้นะปีที่แล้วในห่วงเวลาเดียวกัน
ถ้าเกินร้อยมิลลิเมตรมีสี่วัน
ปีนี้เกินสิบวันแล้วเกินสิบวันแล้วครับ
ฉะนั้นต้องเร่งสูบน้ำและระบายน้ำออกให้เร็วที่สุดครับ
อีกอย่างเครื่องสูบน้ำที่ติดตั้งเดิมมันเก่าฮะ

ประสิทธิภาพการสูบมันไม่เหมาะกับฝนตกระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรขึ้นไป
ซึ่งต่อไปจะต้องวางแผนพัฒนาระบบระบายน้ำใหม่

ถือเป็นบทเรียนที่จะนำไปแก้ไขพัฒนาต่อไป

คุณชาติชาติยังขอนะขออะไรรู้ไหม ขอฝนจะตก โอ้ญา อะไรฮะ อ๋อ
ถ้าจะยากกับคุณผู้ชมฮะคือ
คุณชาติชาติบอกถ้าเว้นสักสองวันน้ำดีขึ้นแน่นอน
แม่แต่ว่าถ้าจะยากครับเพราะว่าตอนนี้มีหลายปัจจัยใช่ไหม
ใช่เอาจริงพอพูดถึงปัจจัยนะคุณผู้ชม
อันนี้ไม่ได้ขู่ให้กลัวนะน้ำแข็งไปอ่านข้อมูลจากทางด้านผู้เชี่ยวชาญ
ด้านการบริหารจัดการน้ำคุณชวลิตจันทรัตน์เนี่ย
คือเขาบอกว่า สี่ ปัจจัยหลัก ๆ ที่เดือนตุลานะพี่เบิร์ต
อันนี้เรามองไปข้างหน้านะตุลาอาจจะน่ากลัวกว่ากันยาทุกวันนี้

นี่ อีกไม่ถึงยี่สิบวันนี้ตุลาแล้วนะขนนี่พี่ขนลุกเลยนะ
เดี๋ยวพี่เบิร์ดดอมและคุณผู้ชมรอฟังสี่ปัจจัยหลัก

คือเดือนตุลามันจะมีร่องมรสุม
ก็คือแปลว่าฝนตกหนักที่กลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล
อันนี้ปัจจัยหนึ่งแล้วนะสองน้ำเหนือ
น้ำเหนือคือช่วงเดือนนี้ภาคเหนือกับภาคกลางตอนบนฝนตกเยอะอ่า
ก็เมื่อกี้เตือนแล้วไงสี่จังหวัดภาคเหนือนะ
แล้วน้ำที่มันอยู่ในทุ่งมันจะค่อยระบายลงมา
ก็จะลงมาทางพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลไง
อายุทยาก็หนักแล้วตอนนี้ ลงมาเรื่อยแล้วเนี่ย ใช่
ยังไม่หมดน้ำหนุนที่พี่เบิร์ตพูดว่าอย่าลืมนะครับ

พี่เบิร์ตแต่ตุลาเจ็ดถึงสิบสี่ตุลา
จะน้ำหนุนสูงและปลายเดือนตุลาอีก
นี่สามปัจจัยแล้วนะรวมถึงประสิทธิภาพการระบายน้ำ
ถ้าเกิดว่าเรายังเกิดปัญหาอยู่
กรุงเทพมหานครยังระบายน้ำได้ไม่ดี
มันจะไปตอกย้ำให้สถานการณ์มันย่ำแย่ขึ้น
พี่น้ำแข็งบอกว่าจะเจอร่องมรสุม
นี่ไม่ใช่พายุนะนี่ยังแค่ร่องมรสุมอยู่
และที่น่าเป็นห่วงคุณผู้ชมคือ
คนตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวก็ไอตอนมหาอุทกภัยห้าสี่อะ นี่ผ่านมากี่ปี เออ
ปีมันไม่มีการแก้ไขอะไรเลยเหรอ?
เครื่องสูบน้ำอะไรทำไมพอไปเช็คแล้วอ้าว
ยังใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพยังเสียไปตั้งหลายเครื่อง ค่ะ

แล้วผู้ว่าชัชชาติเพิ่งมารับตำแหน่งแล้วมาเจอแบบนี้โอ้โห
แต่ผมย้ำนะผมยังย้ำว่าอาจารย์เสรีสุภราทิต
ยังยืนยันว่าจะไม่ท่วมหนักเหมือนปีห้าสี่ นะครับ อืม
ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำแล้วท่านก็เคยทำนายไว้ว่า
ปีห้าสี่มันจะเกิดมหาวิกฤตอุทธกภัย
แต่ท่านบอกว่าปีนี้ไม่ถึงแต่มันมีหลายปัจจัยเหลือเกิน
อย่างที่ดอมย้ำเมื่อกี้ฮะนี่ฝนตกธรรมดานะครับ
ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะฮะ
เพียงแต่ว่าปีนี้มันต้องตามฤดูการเยอะเท่านั้นเอง
โอ้เท่านั้นเองไม่ได้เท่านั้นเองเดี๋ยวคนดูดุอีก นะฮะเออ